เชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจสพเชียงใหม่ครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
มีคนเจ็บนะชื่อว่านางอนงพลาเหิมอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนะฮะมีแผลตามร่างกาย
ถูกแทงด้วยของมีคมลึกห้านิ้ว
ยาวอีกนิ้วหนึ่งเลือดไหลกองเต็มถนนไปหมด
นอนหายใจรวยลินหมดสติไปแล้วไม่รู้สึกตัว
ใกล้กันถามว่าคนแทงอยู่ไหนก็นี่แหละฮะสามีครับ
นะฮะนายมานพประทุมเขตอายุสี่สิบสองปี
ผู้ก่อเหตุก็เป็นสามีคนเจ็บนะฮะแล้วก็มีบาดแผลเหมือนกัน
ถูกแทงด้วยของมีคมเหมือนกันนะฮะที่บริเวณชายโครงสองแผล
แล้วก็มีรอยของมีคมเฉือนเข้าที่แขนซ้ายด้วย
บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันก็มีการเรียกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
นางกบผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้ว่า

ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือว่ามีการทำร้าย
กันออกไปดูเห็นนายมานพเนี่ย
คร่อมร่างของเมียตัวเองอยู่ที่หน้าบ้านพี่สาวซึ่งห่างกันสักสิบเมตร
หลังจากคล่อมเสร็จปุ๊บเอามีดปลายแหลมเนี่ยแทงเข้าที่หน้าท้องของเมียตัวเองครับ
นะฮะแล้วนายมานพเนี่ยตัวเองก็เจ็บด้วยนะ
แล้วก็วิ่งหนีตายไปขอให้ชาวบ้านไปช่วยแล้วก็ล้มลงนะฮะ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเองก็วิ่งตามแล้วก็เอามีดแทงท้องตัวเองด้วยนะ
หวังจะฆ่าตัวตายตามเมียไปฮะสุดท้ายเจ็บทั้งสองคน
อาการสาหัสทั้งสามีทั้งภรรยาคุณผู้ชม ทีนี้แม่ของนางอนงเนี่ย
ชื่อว่านางอามรีเขาบอกว่าโอ้โหแม่เสียใจนะ
ที่ลูกเขยมาทำอย่างนี้กับลูกสาวเนี่ยเพราะเนี่ย
ลูกสาวมาก็ยังไม่เคยตีเลยเนี่ยที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ย
ก็ถูกสามีทำร้ายตลอดเลยนะจนล่าสุดเนี่ย
ที่สองคนต้องเลิกกันเพราะอะไรลูกเขยเนี่ย
ไปขอเงินลักษณะเหมือนให้จ้างเลิกกันขอเงินสองหมื่นเดี๋ยวเลิกให้
เขยยอมเลิกกับลูกสาวนะแต่สุดท้ายก็มาไล่แทงลูกสาวอีกนะฮะ
ซะว่าสั่นว่าสิเอาบ่เอาค่ะจะเอาเงินมาเดี๋ยวนี้แม่ก็เลยมาเอาเงินไปให้หมื่นห้าผู้ใหญ่บ้านก็เซ็นอันชูอันชูแนวนั่น อุตส่าห์
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นสักขีพยานให้นะฮะแล้วก็
ได้มีการแบ่งสินสมรสให้ไปสองหมื่นเพื่อให้แยกทางกันไป

แต่ก็กลับมาก่อเหตุไล่แทงเมียอีกนะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แล้วก็สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
อายัดตัวผู้ก่อเหตุที่บาดเจ็บอยู่

แล้วก็ตำรวจตั้งปมไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งเลิกกันได้สิบวัน
แต่ก็พยายามจะกลับมาขอคืนดีสุดท้าย
ก็ไปทำร้ายเขาปางตายแบบนี้
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ